พี่ชายอันแรกเนี่ยเป็นอะไรคะ
ฟักทองแกงบวชไม่น่าเชื่อเลยอะ

ทำไมมาถูกแบบนี้ ฉันหนาวมาก เลยพี่ชาย ไอตัวสองก็ต้องเปลี่ยน สิ
และอันที่สองนี่นะคะมันคืออะไรล่ะ
อย่างกูยังมีพี่ชายอีกเลยเนี่ย

พี่ชายฉันอยากจะบอกว่าลูกเดือยเปียกน้ำกว่าที่นั้น
พี่ชายผมอยากจะบอกว่าลูกเดือยเปียกน้ำกะทินั้น

เอาล่ะฝั่งนู้นเลยคนสุดท้ายอะ
เอาล่ะแม่นางข้าจะบอกเจ้าตรงๆเลย
ของข้าเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน

ก็ไม่รู้เขามีแต่นิ้วล็อกแต่นี่เหมือนหน้าล็อก

แล้วเธอคิดว่าอะไรมันถูกที่สุดเหรอ อ่าวิเคราะห์ดู เรา

โอเค แล้วเจ็บคอแล้ว เราส่งข้างในเข้าดีกว่า ตายแล้วแบบนี้ไอ้ ไอ้ที่ ไปดีกว่า
ขอบคุณพี่ชายพี่สามคนด้วย
พี่ชายทั้งสามคนพี่ไปใช่ไหม

เคยกินหมดเลยแต่ว่าไม่เคยดูราคาเลยอะ อันนี้เยอะอยู่
เอิญว่าน่าจะเป็นลูกเดือยค่ะเพราะว่าลูกเดือย
มันดูน่าจะหาได้ง่ายสุดทำง่ายสุด อะไร
พี่เป๊กจะเฉลยที่ฟักทองแกงบวชค่ะที่เอิญไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ สิบแปดบาท
และพี่เป๊กจะเฉลยที่ลูกเดือยเปียกน้ำกะทิ
ราคาอยู่ที่ สิบห้าบาท
เอาล่ะตะโก้เผือกค่ะจะต้องแพงกว่าสิบห้าบาทค่ะ
และราคาของตะโก้เผือกอยู่ที่

สิบแปดบาทสิบแปดบาท เอาละค่ะลูกเดือยเปียกน้ำกะทิเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ไม่ธรรมดาเลย ตอนนี้ผ่านข้อที่สี่มาแล้วสะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้า
พันบาท

เอิญจะหยุดหรือจะไปต่อ
ตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ถ้าเอิญตัดสินใจอยู่พี่เป๊กจะให้เอิญครึ่งหนึ่ง
หรือถ้าเอิญจะไปต่อเงินสองหมื่นห้ารอเอิญอยู่
คนสวยคะจะหยุดหรือจะไปต่อ
ขอหยุดดีกว่าค่ะ

หยุดแล้วเหรอ

ถ้าหยุดค่ะเอิญรับไปครึ่งหนึ่งค่ะ
จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับไป เจ็ดพันห้า
บาท วันนี้มาร่วมสนุกในรายการเป็นไงบ้างสนุกไหม

ได้ค่ะ โอเค

ขอให้สอบผ่านขอให้ตั้งใจเรียน อ้าวไม่มีแล้วเฮ้ยละครไม่มีแล้วออกมาไหม น้องเขาหยุดแล้ว เอาไอ้เน่งไปแต่งอะไรเยอะแยะเลย อ้าว หยุดเหรอ หยุดแล้วเหรอ ป้าครับครับครับเอาหยุดเหรอ เอาอะไรวะ ไอ้พวกนี้ขยัน
ไอ้นี่ปิดประตูด้วยเออระวังประตูหนีบมือนั่นเอง
น่าเสียดายจริงครับที่คุณเอิญ
เลือกหยุดไปสักก่อนแหม
อุตส่าห์เตรียมคำถามไว้รอแต่ไม่เป็นไร
ยังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่
ไปสนุกกันแบบต่อเนื่องได้เลย
ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะเขามีดีกรีเป็นแชมป์ค่ะ
เขามีฉายา กระรอกน้อยคุณออฟสุพนา
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

ใส่เสื้อกล้วยมาเลยกะว่าจะคว้าเงินแสนไหมคะวันนี้

ก็ดูจากเสื้อผ้านะผมก็รู้แล้วนะครับ
ว่าอะไรที่ผมต้องเจอวันนี้มันจะกล้วยๆหมดเลย

ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อแปดนี้ผ่านฉลุย
ไม่เลยไม่เลยสักข้อเดียว

บอกได้เลยว่าแค่เขามายืนข้างคุณอ๊อฟ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี

จะรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนหรือรู้สึกมั่นใจขึ้น

ก็คือการดูเทปย้อนหลัง

เอาล่ะคุณกลัวโจทย์อะไรมากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นขนมของขาวของหวานปลาอะไร

ไม่รู้ว่าข้อแรกคุณจะโดนขนมหรือเปล่านะคะ

คำถามข้อแรกของคุณออฟค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่

หมอคนนี้ดูแม่นมากเลยนะเว้ย

ดูข้าตั้งแต่อายุแค่ห้าขวบเนี่ย เฮ้ย

ไม่เชื่อว่าหมอยังมีชีวิตนะดิ

แน่เห็นป่ะ

แหมคมขนาดนี้
ยืมไปหั่นผักที่บ้านหน่อยได้ไหมล่ะครับ

ตอนนี้ขอไปพักสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อแรกของคุณอ๊อฟครับ